ลงมา ลงมาเลย เอาลงมา เอาเร็ว เร็วเร็วไม่ต้อง
กลัว เร็วเร็ว
เดินมา เดินมา อุด เดินมา
อุ๊ดเดินมา
อุ๊ดเดินมา
อุ๊ดเดินมา

โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้

สวัสดีครับ